ไปดูท่าทีของแปดพักร่วมในซีกของก้าวไกลกับเพื่อไทยหน่อยนะครับ
หลังจากที่มีผลประชุมรัฐสภาวันนี้ออกมาแบบนี้นะครับ
พักก้าวไกลนะครับหลังจากปิดประชุมวันนี้
สมาชิกพักทั้งหมด นี่ฮะออกจากห้องประชุมทันทีนะครับ
มุ่งหน้าไปที่ลานจอดรถอาคารรัฐสภา

ความจริงคุณพิธาออกจากที่ประชุมไปก่อนนะฮะ
นี่มาที่ลานจอดรถนะครับเราได้เจอกับสอสอของพรรคก้าวไกลนะฮะ
อันนี้คุณไหมสุริกัญญารองหัวหน้าพักด้วยนะครับ
คุณเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณนะครับ
คุณเท่าพิพบลิ้มจิตกร

ทั้งหมดบอกว่ายังไม่เจอคุณพิธาเหมือนกัน

พอหนังสือราชการจากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมาปุ๊บ
คุณพิทาก็ถอดบัตรกล่าวในที่ประชุมเล็กน้อยแล้วเดินออกไปเลย
ซึ่งตอนนั้นนักข่าวก็รอสัมภาษณ์กันอยู่ ค่ะ

ตั้งแต่สิบบ่ายสองสี่สิบห้า อืมใช่ค่ะ
เลิกประชุมมาก็ห้าโมงเย็นได้ ใช่ค่ะ

คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพักก้าวไกล

บอกว่าสภาพจิตใจของคุณพิทาตอนนี้ยังมีกำลังใจดี
แต่ก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันเหมือนกัน

ในการหารือในแปดพักร่วมด้วย
ความคิดเห็นส่วนตัวของคุณชัยธวัฒน์คิดว่า

ควรจะจบได้ภายในเดือนกรกฎาคมนี้
น่าจะกลับแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะจะต้องขอหารือกันในพรรคก่อน พี่จอมแล้วจากนี้เอาไงต่อ สภาพจิตใจคุณพิธาเป็นไงบ้าง ดีครับยังยังยังกำลังใจเต็มร้อยครับ มีการคุยไหมว่าถึง ซ้ำหกสอง อ๋อยังยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวต้องคงต้องขอเวลาคุยกันสักนิดหนึ่ง

พอรัฐสภามีมติไม่ให้เสนอชื่อพี่พี่ทิมอีกรอบหนึ่งตรงนี้
เราจะให้สิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยเลยไหมครับ
หรือว่าเรายังต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งก่อน
ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอพูดคุยกันนะครับสักครู่ครับ
ก็คงไม่นานนะครับก็คงจะมีความชัดเจนออกมานะครับ

คิดว่าการเลือกนายกควรจบภายในเดือนนี้ไหมคะ?

คิดว่าน่าจะจบภายในเดือนนี้ใช่ไหม อืม
พฤหัสยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี่ก็เกือบสิ้นเดือนแล้วนี่

ท่านผู้ชมครับเราก็พยายามจะตามว่าเอ๊ะคุณพิธา อยู่ตรงไหนอย่างไรนะฮะ
เผื่อจะได้สัมภาษณ์สอบถามกัน
แต่ว่าช่วงเย็นก็ไม่เห็นรถของคุณพิธาแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ที่รัฐสภาบอกว่ารถคนพิธาเนี่ย
ออกไปก่อนที่จะมีการเลิกประชุมสักครึ่งชั่วโมงได้
คุณประกอบวุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสบัญชีรายชื่อพักก้าวไกล
บอกว่าหลังจากที่หัวหน้าพักคือคุณพิธาออกจากห้องประชุมรัฐสภา
ทุกคนในพักก็ได้ให้กำลังใจกัน
รวมถึงให้กำลังใจคุณพิธาด้วยยอมรับว่าเสียดายที่วันนี้พักก้าวไกล
ไม่สามารถเสนอชื่อคุณพิธาให้ที่ประชุมลงมติได้
แต่ทุกคนก็พร้อมทำงานเพื่อประชาชนกันต่อไป
ขณะเดียวกันนะฮะรองหัวหน้าพักเก้าไกลคุณพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์
บอกว่าไม่เสียใจที่ที่ประชุมไม่ให้เสนอชื่อคุณพิธาซ้ำ
ส่วนอนาคตจะหารือกันอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล
ก็คงต้องมีการพูดคุยกันภายในก่อนนะ

แต่ก่อนอื่นเนี่ยก้าวไกลคงต้องไปคุยกันในพักก่อน

แล้วถึงจะประชุมสรุปร่วมกันทั้งแปดพักในซีกสามร้อยสิบสองเสียง
พอดีผมไม่ได้ไม่ได้เป็นสสไม่ได้อยู่ห้องประชุมก็พยายามโทรหากันแต่ยังโทรหากันไม่ติด ครับก็เลยยังไม่ได้พูดคุยกัน ครับอะไรนะครับ ครับ พรุ่งนี้จะมีการหารือกันไหมครับพี่ต่อครับกับพรุ่งนี้จะมีการหารือเลยไหมครับพรุ่งนี้ฮะ ครับครับต้องมีหารือกันภายในพรรค อืม แนวทางหลังจากนี้จะไปคุยกับเพื่อไทยยังไงต่อ เพราะว่าเขาอาจจะต้องเป็น เดี๋ยวยังไงขอพูดคุยกันภายในพรรคก่อนนะครับ คุณรังสิมันต์โรม สสพรรคก้าวไกล โฆษกพรรคด้วยนะครับ บอกว่าบรรยากาศ
การประชุมวันนี้ ก็อย่างที่เห็น ค่ะ
จากสายตาของทุกคนว่ามันเป็น
ไร ตอนนี้ก็ต้องไปให้กำลังใจ
ร่วมกันนะฮะแล้วจะไปให้
กำลังใจผู้ชุมนุมที่อยู่ที่อนุสาวรีประชาธิปไตยด้วย
เดี๋ยวไปเจอกันที่ม็อบ เห็นที่ทุกคนเห็นมันก็เถียงกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่ม็อบ เดี๋ยวไปให้กำลังใจประชาชนด้วยแล้วก็ไปสังเกตการณ์ด้วยนะครับ ได้ครับ ได้ครับ ม็อบข้างหน้าหรือม็อบนู้น เขาเป็นรวมตัวกัน
ที่จะไปที่อนุโสรีประชาธิปไตยนะครับ

บอกว่าต้องการไปสังเกตการณ์การชุมนุมนะฮะ

ค่ำวันนี้จะมีคุณพิทาไปหรือเปล่านะ

ก้าวไกลนะครับสามร้อยสิบสองเสียงนะครับ

หลังปิดประชุมนะฮะ

คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับสสบัญชี

จะเสนอชื่อคุณเศรษฐา

เราก็ถามว่าเอ๊ะกังวลใจไหม

โอ้โหมันเหมือนกับกรณีคุณพิธาเลยนะ

ประสานงานกับทางสวนะครับ

ในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างไร

เป็นข้าวต้มมัดกันอยู่เนี่ยก้าวไกลเพื่อไทยเนี่ย

ถ้ามีก้าวไกลเขาไม่โหวตให้นะ

ผู้บริหารพักจะเป็นฝ่ายกำหนดท่าที
แล้วก็พูดคุยในแปดพักร่วมนะครับ

อาจจะนัดหารือกันวันพรุ่งนี้นะฮะ

ก็กังวลใจไหมคะว่าการเสนอในครั้งหน้า
ถ้าหากชื่อคุณเศรษฐารอบแรกอาจจะไม่ผ่านแล้วรอบสองก็ไม่ได้กังวลใจไหมคะตอนนี้ คือผมคิดว่าเอ่อ
ทางสว ค่ะ จะมีการปรับกระบวนทัพในส่วนการจัดตั้งรัฐบาล
ว่าในส่วนของสวเองก็ยืนกรานชัดเจนว่าถ้า
หากมีก้าวไกลอยู่ในร่วมสมการเนี่ยก็จะไม่โหวตให้ แม้ว่าเพื่อไทยจะเสนอคุณเศรษฐาหรือว่าเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ครับผมถึงบอกว่าตอนนี้ทาง
ผู้บริหารพรรคเอง

ค่ะ ค่ะ เพื่อไทยน่าจะมีประชุมวันพรุ่งนี้เลยไหมคะ อ่าผมเชื่อคงคงคง

ซีก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงนะ

แล้วก็เป็นพักที่

ภูมิใจไทยครับคุณอนุทินชาญวิรากูล
นี่หัวหน้าพักนะฮะภูมิใจไทยมีเจ็ดสิบเอ็ดเสียงนะ
ถ้าซีกของเพื่อไทยที่ขึ้นมาจัดตั้งรัฐบาลแทนก้าวไกลตอนนี้เนี่ย
ถ้าไปชวนภูมิใจไทยเข้ามาได้เจ็ดสิบเอ็ดเสียงบวกสามร้อยสิบสองนี่ไม่ต้องพึ่งสวเลยนะ

อันนี้ปิดสวิตช์สวในการโหวตเลยนะฮะ
คุณอนุทินนะครับหลังจากที่ประชุมวันนี้เสร็จสิ้นลงเนี่ยนะฮะ

แต่ในส่วนของภูมิใจไทยนะครับยืนยันเหมือนเดิมพักภูมิใจไทย
ไม่สนับสนุนพักการเมืองที่มีนโยบายแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่ง
ทีนี้โอกงโอกาสต่างที่มันจะมาถึงพักที่มีสอสอมากเป็นอันดับสาม
แบบภูมิใจไทยหรือไม่อย่างไร พร้อมจะจัดตั้งรัฐบาลแข่งไหม นี่
คุณอนุทินไม่ตอบนะฮะบอกว่ามันยังมีอีกหลายขั้นตอน
เอาเป็นว่าตอนนี้ขอให้กำลังใจทุกคนก็แล้วกัน
คำถามที่ว่าหากภักดิ์เพื่อไทยมาชวนมาทาบทามเข้าร่วมรัฐบาล
ภูมิใจไทยจะมีเงื่อนไขอะไรหรือไม่
คุณอนุทินบอกว่ายังไม่ได้คุยกันแล้วยังไม่ได้คิดด้วย
ถ้าอันดับอันดับสองไปผูกอยู่กับพรรคก้าวไกลอยู่ก็ ตามที่แถลง
ดูเหมือนว่าตอนเช้าก่อนเข้าประชุมรัฐสภานี่
คุณอนุทินจะจะพูดขยายความเพิ่มเติมไว้อยู่ด้วยนะ
ร่วมรัฐบาลด้วยก็ อาจจะไม่เข้าร่วมนะ

ท่านผู้ชมครับคุณธนกรวังบุญคงชนะ
รองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาตินะครับ
บอกว่าพักรวมไทยสร้างชาติยืนยันชัดเจน

ไม่แก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
รวมไทยสร้างชาติก็ไม่ขัดข้องที่จะพูดคุยด้วย
ดังนั้นต้องดูว่าการโหวตนายกรอบที่สามเนี่ยจะเป็นอย่างไร
หากพักอันดับสองคือเพื่อไทย
จะจัดตั้งรัฐบาลก็ต้องมาดูว่า
พักที่ร่วมรัฐบาลด้วยกับเพื่อไทย
มีพักไหนแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองไหม

นี่เป็นหลักการที่รวมไทยสร้างชาติยืนยันมาตลอด ค่ะ

การโหวตเลือกนายกจะจบในสัปดาห์หน้าหรือไม่

ถ้าไม่จบก็ต้องต่อสัปดาห์ที่สี่ครั้งที่สี่

คุณธนกรบอกว่าควรต้องเร่งเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุด
เพราะประชาชนรออยู่เพื่อเร่งไปแก้ปัญหาให้กับประชาชน
นักข่าวก็ถามว่า คิดว่าเพื่อไทยเนี่ย
เขาจะทิ้งก้าวไกลได้หรือไม่
ถ้าจะต้องไป หาพักอื่นเข้ามาร่วมจัดตั้งรัฐบาล
ไม่อย่างนั้นเสียงโหวตไม่พอสำหรับโหวตนายก
คุณธนกรบอกว่าคงไม่ไปก้าวล่วงนะครับ
แต่คิดว่าทุกพักคงยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก
ดังนั้นแกนนำคงต้องดู
และคิดว่าหลังจากนี้กลไกต่างเนี่ยคงไม่ยากแล้ว
การพิจารณาเรื่องต่างเนี่ยน่าจะง่ายขึ้น
เพราะว่าประชาชนก็รออยู่นะครับ
ปัญหาก็หลายๆอย่างมันก็มีปัญหาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจะ

ผมคิดว่า ทุกพรรคก็ต้องยึดประโยชน์ของประเทศชาติ
ประชาชนเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่า แกนนำก็ต้องดู
นะครับ แต่ผมเชื่อว่า หลังจากวันนี้เนี่ยกลไกต่างๆเนี่ยมันอาจจะ มันอาจจะไม่ยากแล้วมันอาจจะง่ายขึ้น
คุณชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์อดีตประธานสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งก็ต้องทำหน้าที่ประธานรัฐสภาด้วยนะฮะ คุณชวนบอกว่าเห็นการประชุมวันนี้แล้ว ค่ะ
ก็นึกถึงสมัยที่ตัวเองเป็นประธานการประชุมนะเห็นใจอาจารย์วันนอร์เลย
อาจารย์วันนอร์ก็พยายามทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้ว สุดท้ายแล้วก็ต้องให้มีการอภิปรายแล้วก็ลงมติกัน
ซึ่งการประชุมเนี่ยอาจจะดูยืดเยื้อแต่เป็นเรื่องของ ประธานสภาประธานรัฐสภาที่ใช้อำนาจในการพิจารณา
ส่วนในสัปดาห์หน้าจะโหวตนายกได้หรือไม่ ก็คงต้องขึ้นอยู่กับประธานสภาผู้แทนราษฎรที่จะนัดหารือ
ซึ่งตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะฮะว่านัดสัปดาห์หน้าเลยนะครับพฤหัสบดีที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
แล้วก็เห็นใจประธานนะ เพราะว่า คนเจ็ดร้อยห้าสิบคนนี่มันก็ คุมไม่ง่ายนักนะ แต่ว่าประเด็นประเด็นบางเรื่องเขาอาจจะต้อง เอ่อ ต้องหารือฝ่ายกฎหมายแล้วก็ ผมก็ทราบว่าฝ่ายกฎหมายประภาก็มีความเห็นต่างกันอยู่ ในเรื่องนี้ แต่ว่าก็สามารถเห็นได้เป็นสองอย่างครับ
อันแสดงให้เห็นว่าความเห็นที่ให้กับท่านประธานนั้นก็มีหลากหลาย
ท่านก็อยากจะให้สภาเป็นผู้ตัดสิน

ที่ผมเรียนว่าก็รอดูว่าสัปดาห์หน้าจะมีอะไร
ท่านจะนัดประชุมเรื่องอะไรครับผม
ขณะเดียวกันนะครับพรรคพลังประชารัฐนะฮะ
นี่ก็ถูกจับจ้องมาเหมือนกัน

โดยเฉพาะบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคส

หลังประชุมรัฐสภาเสร็จวันนี้เดินออกมาจากห้องประชุม
นี่ฮะคุณไผลลิกนะครับ
แล้วก็มีร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าด้วย

อ่าลักษณะดูท่าทางก็ดูสีหน้าดูผ่อนคลาย

คนก็จับจ้องอยู่ว่าถ้ามีการพลิกคลั่วขึ้นมาเนี่ย

จะมีเสียงฮู้แล้วก็ปรบมือเล็กน้อยเหมือนกันเอง